มาดูอีกกรณีหนึ่งก็เป็นเรื่องของผัวเมียเหมือนกันนะคะ
กรณีนี้เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรี
ฝ่ายชายเนี่ยเมาแล้วก็หึง
ก็เลยใช้ไม้เนี่ยตีเมียตัวเองเนี่ยจนเสียชีวิตนะคุณผู้ชม

เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นบริเวณทุ่งนาหมู่เจ็ดตำบลสะแก้วอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
ผู้ตายคือนางสาวอำพรรบทองคำอายุห้าสิบปี
ส่วนผู้ก่อเหตุคือสามีนายสมนึกกลาพันธ์
ตอนนี้สภาพของผู้เกาะเหตุอยู่ในอาการมืนเมา
แต่ก็นั่งร้องไห้กอดศพด้วยเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ
ส่วนศพนั้นก็นอนหงายมีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็ง
เป็นแผลชะกันที่หน้าผากแล้วก็กลางศีรษะกระโหลกแตกหนังหัวเปิด
ที่มือขวามีแผลฉีกขาดแล้วก็บวมเขียวช้ำ
ด้านหลังมีรอยแผลถูกตีเป็นแผลแตกหลายแผลนะคะ
ใกล้กันนั้นก็พบคราบเลือดกระเด็นกระจายอยู่ทั่วบริเวณ
ข้างศพมีท่อนไม้ไผ่ยาวประมาณสองฟุตที่เปื้อนเลือดตกอยู่ด้วย
แล้วก็มีถุงใส่ถ่านที่เผาเสร็จแล้วขวดยาดองเหล้าขาวตกอยู่บริเวณนั้น
นายสำริทคำหอมผู้ช่วยกำนันตะมนต์สะแก้ว
บอกว่าตอนที่มาถึงที่เกิดเหตุนั้นเจอนายสมนึกคือผู้ก่อเหตุเนี่ย
นั่งร้องไห้กอดร่างผู้ตายอยู่
แล้วก็ยังคงมีอาการเมาไม้ผสมผสมกันไปด้วยเนี่ยนะคะ
ก็ได้บอกให้ช่วยเช็คเบอร์โทรศัพท์ที่โทรมาหาภรรยาประจำนะคะ
ครับที่เขามานะนั่นแหละครับ ถามไปถามมาบอกว่ามาไหนตีมานี้ตี ตีแล้วถามว่าลุงนั่งอยู่ไหนลุงบอกว่านั่งอยู่ตรงนี้แหละ อ่าออกไม้เนี่ยตี นั่งกอดเมียอยู่ แล้วตอนตอนแรกแล้วเขายอมรับไหมว่าเขาเป็นคนตี ทีแรกไม่รับไม่รับเขาบอกว่ามีคนคนมาสามคนมาทางเนี้ยมาตีเมียเข้ามันมืดตอนนั้นมืดหมดเลยครับมืดตึ๊บมองไม่เห็นอะไรเลย อืมคงหึงอะนะคะก็เลยให้ทางผู้ช่วยกำนันตำบลสระแก้ว
นอกจากนี้ผู้ช่วยกำนันตำบลสะแก้วยังบอกอีกว่า
ก่อนหน้านี้นะได้ยินน้องสาวนายสมนึกไปบอกชาวบ้านว่าเมื่อสองสามวันก่อนน่ะ
นายสมนึกเพิ่งทะเลาะกับเมียเอายาค่าย่ากรอกปากเมียด้วย
แล้วก็เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมาไม่นานนะคะ แต่ว่าทางตำรวจได้สอบสวนเบื้องต้นเนี่ย